นี่เอาใจธาตุแมวโดยเฉพาะเลยคุณผู้ชม
แล้วช่วงนี้นะพวกเราพวกเราพวกเราเล่าข่าวเดี๋ยวก็จะเล่า
แมวแย่งที่กันบ้างเอ่ยใช่
แมวขึ้นสารพระภูมิบ้างเอ่ย
แมวมันชอบขึ้นไปเล่นขึ้นไปนอน
อยู่บนสารพระภูมิเพราะอะไรเนาะเนี่ย

ใช่ทีนี้มันก็เลยต้องไปสืบค้นดูซิมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนั้น

คือสารพระภูมิมันจะเป็นลักษณะว่าอยู่ที่สูงถูกไหม
แล้วแมวเนี่ยมันอาจจะชอบการอยู่ในที่สูง

มันอาจจะทำให้ดูแล้วแบบทัศนวิสัยดี
แล้วลักษณะของสารพระภูมิเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่อยู่แคบถูกไหม
เป็นที่อยู่แคบมันอาจจะรู้สึกปลอดภัยเป็นพื้นที่เซฟโซน

ส่วนไอ้ช่องประตูหน้าต่างเล็กเนี่ย
ก็เหมือนกับเป็นที่คอยสังเกตการณ์
ดูสิมีศัตรูมาหรือเปล่าเนี่ยแอบมองดู
มีตายายนั่งอยู่มีนางรำเฝ้าอยู่
มันก็เลยอาจจะชอบในลักษณะแบบนี้

นะก็เลยมักจะเห็นแมวขึ้นสารพระภูมิอยู่หลายบ้าน

คุณสรศาสตร์ก็เลยปิ๊งไอเดีย

แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแมวอัลโบ
และคุณยอดสรศาสตร์วิเศษสินค่ะ

เจ้าของเพจดังกลูต้าสตอรี่

สีขาวแล้วคุณยอดก็พามันไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่น

แล้วตอนนี้มีเป็นสมาคมเลยอยู่กันหลายตัวเลย
คนเลยมีแมวเป็นสมาชิกด้วย
เอานี่คือสมาชิกที่จะมาร่วมรายการของเราอีกหนึ่ง
แขกรับเชิญนะคะคุณอัลโบนะ

เออถ้าพูดมานี่วิ่งตัวใครตัวมันนะคะ
ให้อัลโบ้นั่งอย่างสบายใจเพราะว่าอัลโบ้นี่แหละเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญเลย
ที่มีส่วนช่วยในการสร้างสร้างสารพระภูมิแมวขึ้นมาใช่ไหมคะ
เป็นตัวแบบทดลอง
งั้นอยากให้คุณยอดเริ่มเล่าให้ฟังหน่อยจุดเริ่มต้นของการมาทำศาลพระภูมิแมวนี้ทำยังไง จริง ๆ มันเป็นโปรเจกต์ที่ผมเคยคิดไว้
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็หลายปีแล้วครับ แปดเก้า ปี
แต่ว่าเหมือนแบบผมไปสงสัยว่าแบบทำไมแมวถึงชอบนอนสารพระภูมิ
แต่ว่าเหตุผลก็อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ครับ
แต่ว่า สิ่งที่ผมติดใจก็คือผมชอบภาพเวลาแมวเขาไปอยู่ในในศาลนะครับ
เพราะว่ามันมัน contrast กันอะแมวเขาน่ารักใช่ไหมแล้วไปอยู่ในศาลที่แบบดูศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยเป็นภาพที่แบบ แล้วมันมันก็เหมาะกับ character เขาอะคือ character แบบองค์ทนงองอาจอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย นี่นี่นี่
ผมก็เลยแบบ ถ้างั้นเราแบบถ้าเกิดทำศาลแมวขึ้นมา ก็น่าจะดีนะเป็นบ้านแมวอะไรเงี้ยอืม
แต่ว่าก็พับเก็บไว้แล้วเพิ่งมาเริ่มเอามาทำปีนี้
แล้วที่ได้มาทำเนี่ยทำร่วมกับอีกหนึ่งเพจดัง

ใช่ครับเป็นแบรนด์ที่ทำกล่องรังแล้วก็ทำบ้านแมวอยู่แล้ว

เอาไอเดียนี้ ไปคุยกับเขายังไงอะคะ?
ก็ผมก็เล่าว่าแบบผมมีไอเดียอยากจะทำบ้านแมวแต่ว่าทำเป็นศาลพระภูมิ
พอเขาฟังแล้วแบบเอาเลยเอาเลยแบบอยากจอยด้วย ครับผม อ่า
ก็เลยจับมือกันทำร่วมกันมานะคะ
ยาวนานแค่ไหนแล้วคะ หมายถึงอ๋อ
จริงเพิ่งปล่อยสินค้าได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์เองสองอาทิตย์ได้ครับ ใช่
นี่ถือว่าเราได้มาเปิดตัวแรกเลยนะ
รายการเราก็ได้รับเกียรติจากทางเพจเหมือนกันนะ

ทีนี้พอจุดเริ่มต้นเนี่ยเพิ่งเริ่ม มันจะต้องมีการ test ก่อนนะ ครับ
อย่างที่บอกเนี่ยคนเทสผู้ช่วยของของของคุณยอชเนี่ยก็คือคุณอัลโบ

ศาสตราจารย์อัลโบ้เนี่ยเขาช่วยยังไงบ้างคะ?
ก็อย่างนี้เลยครับเนี่ยอาโบลูกอาโบ อาโบ อาโบครับ ไอ้โบเขาแบบนิ่งมากเลยนะ อ๋อเอาโบ เข้าไป อยู่สิ ไป อ๋อ อะไรอะไรคือจุดพอดีที่เอาโบ อ่า เข้ามาแล้วนี่ครับ

นี่แหละพอดี มันโผล่หน้าออกมา ก็ คือ พอเราทำ test ดับแรกครับ ก็เอาไปอย่างเงี้ยเขาก็เนี่ยเขาเข้าไปแล้วเขาทำท่าอย่างนี้เหมือนตอนที่อยู่ ค่ะ

อะไรนะฮะอ๋อกระแส กระแสก็คือ ก็แบบดีเกินคาดครับ อะไร โอ้ อ๋อกระแสครับผม อ๋อ
คือจริงๆตอนแรกผมก็เดาไว้ว่าประมาณนึงว่ามันต้องไวรัล
แต่หมายถึงว่าแบบกะไว้ เพราะว่ามันก็น่าจะปั่นประมาณนึง
แต่ว่าพอแมวทางบ้านนะครับเขาเอาไปอยู่กันแล้วมันกลายเป็นว่าคนถ่ายลงกันเยอะ
แล้วมันพอแมวเขาเข้าไปอยู่จริงๆมันน่ารักมากมันตลกอะ
เจ้าของก็อารมณ์แบบจริงก็ซื้อไปถวายแมวประมาณนึง

ให้น้องแมวได้อยู่สารพระภูมิสมใจแล้ว
มีประโยชน์อื่นอีกไหมคะสำหรับบ้านสารพระภูมิแมวแบบนี้
มีครับก็ เอ่อรอบรอบฐานนะครับจะมีจะมีที่รับเล็บแมวด้วยครับ อ๋อ

อายุการใช้งานมันเอานานแค่ไหนคะ

ถ้าเกิดแมวผมก็จะนานหน่อย แต่ถ้าเกิดแมวบางท่านก็จะอาจจะวันแรกก็อาจจะทำลายได้เลย ก็สามารถตะกุยแล้ว
หรือว่าบางคนอาจจะอยู่เป็นเดือนเป็นปีก็แล้วแล้วแต่แมวครับผม
เดี๋ยวอีกนิดนึงนะเห็นออปชั่นเสริมมาเฉพาะตัวบ้านหรือว่ามีอะไรยังไงพร้อมมีเต้นรำด้วย
มีมีพ็อ ปให้ด้วย มีหินอะไรวางด้วย อ๋อ อ๋อมีพ็อปให้ด้วย

พร้อมก็จะมีอ่าพวงมาลัยแล้วก็น้ำแดงแล้วก็นางรำครับผม แล้วเขา

คะ อะเฮ้ย ดูดน้ำ นี่นี่ครับ ยังไง
รอยดูดน้ำแดงไว้แล้วครับ คุณผู้ชมดู

คือเขาก็กัดเขาก็เล่นตามภาษาแมวถูกไหมคะ

มีประโยชน์ทุกส่วนเลยจริงนะคะ
ถ้าไม่เปียกน้ำเนี่ยคิดว่าคงใช้ได้นาน
ถูกไหมถ้างั้นก็ต้องอาจจะต้องเก็บในในบ้านหรือว่าที่แห้ง
อยากได้ทำไงคะ สั่งไง ก็
ทั้งไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok Shopee ครับ ใช่ครับ อ๋อหลากหลายช่องทาง ค่ะ ตามช่องทางที่ขึ้นนี่นะ
จะได้เตรียมสตุ้งสตังค์ โอ้ย เฮ้ย สี่ร้อยเก้าสิบ ถูกนะ
ดีนะนึกว่าเป็นพัน ราคาแบบพอดีมากเลยอะ ใช่
ถึงนี่คุณจูด้งเขากระซิบแล้วนะเขาบอกเขาเหมาเลยสิ
เขาไปทำหมู่บ้าน หมู่บ้าน เออเนี่ยก็เป็นทางเลือกนะ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมโดยเฉพาะธาตุแมวหน่อยไหมคะ
เชิญเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะ
สั่งสารให้แมวนะครับ ก็ติดต่อไปที่

แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่คือ ระยะเวลา ก็
อ๋อประมาณน่าจะเป็นเดือนบวกลบอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคไม่นานหรอก
นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของเรา
บรรดาธาตุแมวรวมถึงความสุขของแมวด้วย

เอ้ยกระพริบตา มีหลิวตาด้วย
นะคะเห็นแบบนี้แล้วก็มีความสุขกันไปด้วยเหมือนกัน

ขอบคุณมาก ครับ ขอบคุณนะค รับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ